กรี๊ดซูอานี่พระอาทิตย์

ไม่ต่อนิกนิดนึงครับ
ไม่ตามนิดนึงครับ

ไปลพบุรีเมื่อเช้า ลพบุรีแตกเลย

ก็ประมาณนึงครับแล้วก็มีลำแก้บนอะไรอย่างนี้ครับ
ทางนางลำของทางเขานะครับแล้วพอออกมาจากจากที่ไหว้เนี่ย
โอ้โหคนมหาศาลมากผมตกใจกันหมดเลย
ไม่คิดว่าเขาจะรอกันอยู่ด้านนอกนะฮะ เดินไม่ได้เลยครับ
ต้องใจกาดแล้วก็ขับรถออกมาครับ บอกว่าเราโวแตกเลย ก็
ตอนที่เราเห็นจากคนเราก็ขนลุกนะครับแต่พอเห็นจากภาพเนี่ยคือมัน
มันไม่มีที่ยืนเลยอะไม่น่าเชื่อเป็นสนามฟุตบอลใหญ่
ครับ คนเต็มเลยครับครับ แต่เป็นชื่นใจยังไงไหมคะ?
ชื่นใจมากครับใน ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ
ก็ มันรู้สึก บอกไม่ถูกอะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาเห็น
บรรยากาศแบบนี้เขามาชื่นชอบละครขนาดนี้ ผมรู้สึกผมก็ดีใจแล้วก็
ภูมิใจมาก ไม่เคยขอพรเลยครับ ก็คือคิดอย่างเดียวว่า
อยากจะเป็นนักแสดงที่ดี แล้วก็ พยายามเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุด

อะเข้าเรื่องค่ะ อืม อยากพูดอะไรไหมคะ ก็
จากข่าวที่เห็นนะครับผมก็ ผมก็อยากแค่อยากจะบอกว่า
จริงแล้วเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเนอะ
เราก็เคยผ่านผู้หญิงมาเคยมีผู้หญิงมาอายุขนาดนี้แล้ว
ผมก็เคย ทั้งคบเลิกคบเลิกนะฮะเราก็ไม่ได้มีใครที่จริงจัง
เราก็ยังไม่เจอคนที่ใช่แล้วเมื่อวันหนึ่งเราต้องเดินจากกันไป
มันก็คือต้องจากอะครับไม่จากกันเป็นก็ต้องจากกันตาย
ก็ต้องตายจากกันอยู่ดีทุกคนอย่างเงี้ยผมก็เลย
ผมคบกับใครหรืออะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่เคยที่จะ
ต้องไปหลอกหรือว่าไปบังคับกันนะครับ การที่เราคุยกันสองคน
แสดงว่าเราก็ก็ต้องถูกใจกันแหละแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าใครนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงว่าใครครับ
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร
อย่างที่เคยบอก จำไม่ได้เลยเหรอคะว่าว่าโทรหาใครวิดีโอคอลหาใครหรือว่าใครถ่ายรูปไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับไม่ไม่ผมไม่รู้จริงๆ
ก็บอกแล้วว่าผมก็เคยมีเพื่อนคุยหลายคน
ผมก็ยอมรับ ยอมรับทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น
ก็แค่รู้สึกผมรู้สึกเสียใจที่ที่แบบว่าเอ่อ
ผมไม่ได้เสียใจเรื่องที่เขามาทำร้ายผมนะ
ผมเสียใจแค่ว่าวันนี้แบบคนชื่นชมละคร
คนชื่นชม ในตัวละครของผม ทุกคนแบบ
ในข่าวแม้แต่นักข่าวเองหรือสื่อต่าง
ก็ช่วยเหลือผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเสียใจที่ว่า
ผมทำให้เขาแบบเป็นคนที่ดีพร้อมไม่ได้
โป๊ปคะโป๊ปเคยจะตั้งคำถามอยากจะย้อนกลับไปถามบรรดา
สาวคนโตไหมคะว่าทำแบบนี้ทำไม ต้องการ discredit เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือบอก ให้หยุดไหมคะ ไม่ครั บผม
ผมไม่ต้องบอกนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เห็นข่าว
หรือว่าอะไรก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรนะครับ
ผมก็ได้แต่แค่ปล่อยไว้ปล่อยไป ปล่อยวางไปแล้วก็

อืมไม่เคยคิดครับผม ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า

เราเป็นคนทำมันเองแล้วมันก็ต้องยอมรับผลไป
กำลังใจส่วนหนึ่งด้วยครับ แล้วก็จาก
การที่ผมแบบได้ศึกษาธรรมะด้วย
ผมก็เลยต้องปล่อยวาง
คือต้องต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็ ที่มันของไม่จริงหรือของจริงหรือเป็นรูปผมอะไรเนี่ยก็ผมก็ถือว่า ผมไม่ได้
ใจนะครับ ผมก็คือมองมองมันผ่านๆไป ส่วนเรื่อง จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ที่ช่อง

แต่ใจเราล่ะคะจริงๆอยากดำเนินการไหมคะ

ผมก็เห็นแฟนคลับเขาก็เอาให้กำลังใจผม

ให้คนที่เขาทำกับเรา
คงจะเขาคงจะทุกข์แหละ

แต่ก็คิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ
เพราะผมก็บังคับ

ผมก็ต้องมีเรื่องผู้หญิง
ก็อย่างอย่างน้อยก็เขาก็รู้แล้ว

ตุ๊ดอะนะเออ เมื่อคืนเรื่องของอดีตหรือเปล่า

บางทีเพลียก็หลับบ้างไม่รู้ตัว

หรือทางช่องจะดำเนินการยังไง

ไม่เลยทุกคนให้กำลังใจผมหมดครับ

แล้วก็ให้กำลังใจผมว่าเราก็มันเป็นเรื่องอดีตอะโป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างคะที่แฟนคลับออกมาปกป้องเรา อันนี้ ก็คือความที่เราต้องยอมรับให้ได้ครับ
ถ้าเรายอมรับธรรมชาติที่เกิดขึ้นให้ได้ เราก็จะเดินผ่านมันไปได้
มันไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่จะเข้าใจมัน แบบนี้เริ่ม หวั่นใจไหมคะว่าจะมีคนออกมาทำอะไรนี้อีก มาแฉอะไรอีกอะค่ะ อะไรนะฮะ เอ่อ
ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้คิดถึงอนาคตขนาดนั้น
ผมไม่ได้เจ้าชู้ครับผมแค่เป็นคนมีเมตตาครับผม
โอเคนะคะทุกคน ถาม
ยังไม่มีครับยังไม่มีแต่ผมก็ยอมรับว่าผมก็มีคนคุย เป็นเพื่อนกัน

ก็ทักทายเรามาเราไปกดไลค์เขาบ้างก็ มันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ

บางทีเขาทักมา พอเราตอบกลับไป

มันก็ก็น่ากลัวอยู่ ก็ก็ไม่เรียก

อะไรเงี้ยหรือใครก็ตามต้องมี ไม่กระทบครับ

ก็ไม่ได้ตกลงนะครับ ก็ผมก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ขอบคุณครับเอ่ออยากจะตอบ ที่เขาแบบให้กำลังใจพี่โป๊ป
อยากจะตอบว่าแบบ ผมมีกำลังใจนะครับที่แบบ ที่แฟนๆแล้วก็ นักข่าวหรือว่า ทางช่องอื่นๆ
ก็คอยให้กำลังใจผมแล้วก็คอยปกป้องผม
ผมก็ ขอบคุณมากผม ผมรู้สึก ซาบซึ้งใจจริงๆครับ
มันทำให้ผมแบบเดินต่อไปได้ครับผม ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ พี่โป๊พี่โป๊พี่โป๊

ปล่อยมา

เดี๋ยว